ต้องบอกว่าประโยคนี้มิ้นไม่ได้พูด
และพลเอกประยุทธ์จันโอชาก็ไม่ได้พูด

ลักษณะท่าทีดูกลางดูข่มขู่
กำลังทะเลาะมีปากเสียงกับเจ้าของรีสอร์ทคนหนึ่ง
แล้วเขาเอ่ยประโยคนี้ขึ้นมา
ลองไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ ในไลน์อะไร ในไลน์ไฟฟ้าเขาเนี่ยเอ็งรู้ไหมเนี่ยเฮ้ยกูถามมึงตรงเนี่ยมึงอยากอยู่ตรงนี้นานไหมกูไม่ใช่อิทธิพลมึง โอ้โหพูดจาโขจังเลยวะ
แล้วมาทำงี้ได้ไงอะ ก็โจรมันจะทำไม่ได้หรือจะให้ผมปล้น อยู่เฉยๆ ทำงาน ก็เรื่องของเรื่องของ เรื่องพี่ ลงเยอะๆดียายอยากรู้ชื่อจังเลย ไม่ก็กูบอกมึงเมื่อกี้อะกูชื่อประยุทธ์ ไม่ฟังกูเลย กูเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชา พี่อุ๋ยฟังเขาไหมคะ

เป็นทั้งโจรด้วยเหรอ ชื่อ เป็นโจรด้วย

งงไปหมดเลยค่ะ คลิปนี้เป็นของคุณรังสรรค์นะคะเขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง เพื่ออะไร
เขามาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพแกลงให้ดำเนินคดีกับผู้รับเหมาติดตั้งเสาไฟฟ้า
ที่แสดงพฤติกรรมกลางแย่งมือถือและทำทีเหมือนจะเข้ามาทำร้ายเขา
คุณรังสรรค์เล่าว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเช้าวันที่สิบสองกรกฎาคมค่ะ
มีผู้รับเหมาติดตั้งเสาไฟฟ้ามาทำงานอยู่ที่หน้าทางเข้ารีสอร์ทเขาก็เลยมายืนดู อ่า
แล้วก็เข้าไปสอบถามเพราะเห็นว่ามีการปักเสาไฟฟ้าตรงกับทางเข้ารีสอร์ท
ตอนแรกในใจเนี่ยกะจะบอกผู้รับเหมาว่าเออขยับเสาไฟออกไปสักนิดนึงได้ไหม
มันจะได้ไม่ขวางทางเข้าแต่ยังไม่ทันจะได้เอื้อนเอ่ยอะไรออกไป
ผู้รับเหมาคนนี้ก็เดินปรีเข้ามาหาทำท่าทางไม่ค่อยพอใจ
แล้วพูดคำว่าขุดตามแนว
ไม่ขวางแต่ยังไม่ทันได้พูดคนนี้เดินมาบอกเลยว่าขุดตามแนว
แล้วสักพักหนึ่งก็เดินปรีเข้ามาแล้วถามประโยคแรกที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปอะค่ะ
มึงจะอยู่ที่นี่อีกนานไหมมึงคิดว่าจะอยู่ที่นี่อีกนานไหม

แล้วก็ข่มขู่ต่างนานาทั้งที่นี่เพิ่งเจอกันครั้งแรก
ไม่เคยที่จะมีปัญหากันมาก่อนเลย เราก็เลยถามไปยังการไฟฟ้าเพราะเมื่อกี้มีการอ้างว่าในไลน์ไฟฟ้าใช่ไหมคะ
อันนี้คือลายคงหมายถึงเส้นแนวของลายที่ไฟฟ้าเข้ามามากำหนดเอาไว้
เพราะมันเป็นการปักเสาไฟฟ้าไงเราก็เลยไปถามทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแกลง
บอกว่าอ๋อไอ้การปักเสาไฟฟ้าเนี่ยเป็นงานของการไฟฟ้านั่นแหละแต่คนที่เข้าไปปากทีมที่เข้าไปปากเนี่ยไม่ใช่พนักงานของการไฟฟ้า
เป็นทีมงานของผู้รับเหมาที่มารับเหมาติดตั้งเสาไฟฟ้า
ก็การไฟฟ้าจ้างเหมามาให้เอาเสาไปปักตามแนว

ถ้าเขาทำตัวลักษณะนี้ไม่ไม่ไม่ไม่สมควรที่จะให้บริการประชาชน ได้
ชื่อจริงเลยเขาก็ยังบอกว่าเขาชื่อประยุทธ์ประยุทธ์ ประยุทธ์จันโอชา
โอ้โห ระดับประยุทธ์มามามาปักเสา ไฟฟ้าเองเลยเหรอ?
โอ้โหเป็นเกียรตินะเนี่ยเป็นเกียรติหน้าบ้านผมนะ
นี่ถ้าพลเอกประยุทธ์ดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่
คือผมว่าเจ้าตัวคงไม่ได้ถึงขั้นจะจะอ้างชื่อ

จะได้ไปหาตัวยากอย่างนี้เหรอ